คุณผู้ชมคะเรื่องราวลักษณะที่ว่าจอดรถรถไหลมาทับรถไหลมาชนจนบาดเจ็บจนเสียชีวิตมันเกิดขึ้นบ่อยจริงนะ
ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นครราชศรีมา
เลิกงานขับรถไปจอดในบ้านแต่ว่าเข้าเกียร์ว่างและไม่ได้ดึงเบรกมือ
เป็นลักษณะเป็นเนินด้วยอะค่ะลงจากรถปิดประตูบ้านหันหลังให้รถ
รถไหลมาแล้วมาชนมาทับแล้วพยายามจะดันสู้กับรถอะ
แรงคนสู้แรงรถไม่ไหวรถทับไปติดอยู่ใต้รถเสียชีวิตเลยนะคะ
ตอนที่ถูกไหลมาทับตัวคงจะติดเข้าไปแล้วด้วยไง
กู้ภัยมาช่วยช่วยไม่ทันจริงเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
กู้ภัยสว่างเมตตาธรรมสถานนครราชศรีมากู้ชีพจากเทศบาลตำบลโพกลาง
ต้องใช้เครื่องตัดถ่างนะคะพยายามจะช่วยเหลือนาง
ภัทรกรกวักทาอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นอดีตพยาบาลนะคะที่โรงพยาบาลโนนสูง เจ้าหน้าที่ไปช่วยเพราะว่าคนในพื้นที่เนี่ยแจ้งไป ว่านางภัทรกรเนี่ยถูกรถยนต์หมายเลขทะเบียนขอไข่กอไก่หกหกสามสองนครราชสีมา ทับทั้งตัวค่ะต้องใช้เครื่องตัดถ่างยกรถนำตัวออกมา แต่รถเนี้ยเป็นรถที่เล็กแล้วพื้นมันเตี้ยพื้นต่ำแบบนี้พอติด
ใช้เวลาสามชั่วโมงนะถึงจะดึงร่างออกมาได้อะแต่สุดท้ายนางภัทรกรก็เสียชีวิตนะคะ คุณจิรายุทธบุญชูนักข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุที่หน้าบ้านอยู่ในซอยสุขสวัสดิ์อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะจากการสอบถามเพื่อนบ้านนะคะนางวารุณีมาสิริอายุสี่สิบเจ็ดปีนางสาวธานีสุดอำคาอายุสี่สิบสี่ปีก็เล่าให้ฟังว่าสองทุ่มเมื่อคืนค่ะ เขากำลังกินข้าวกันอยู่ทั้งคู่นะได้ยินเสียง รถชนประตู แล้วก็ได้ยินเสียงคนร้อง
แต่ไม่ได้คิดอะไรไงคิดว่าผู้ตายคงจะเล่นกับสุนัขอยู่
แต่เสียงเงียบเพื่อนบ้านบอกมันเอกใจมันแปลกยังไงก็ไม่รู้
วิ่งออกมาดูดีกว่าปรากฏว่าก็เห็นภาพเลยว่า
รถยนต์ของผู้ตายมันไหลมาชนประตูเหล็กจนพังลงมา
แล้วก็มาหยุดอยู่ที่ถนนหน้าบ้าน เพื่อนบ้านก็พยายามมองหาว่าเอ๊ะ
แล้วก็ที่หัวมีแผลด้วยนะคะเพื่อนบ้านโทรเรียกกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
จะมีแรงอะนะเอาแม่แรงมายกรถแล้วก็จะดึงร่างออกมา
ทำไม่ได้ค่ะเพราะว่าขาไปติดอยู่ในล้อแล้วไง
ยกรถได้แต่ก็ดึงขาออกมาไม่ได้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ที่เขาเชี่ยวชาญช่วยอะ
พอเจ้าหน้าที่มาถึงช่วยกันอยู่สามชั่วโมงกว่าก็นำร่างออกมาจากรถได้
แต่เจ้าหน้าที่และกู้ภัยบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะ
นางพัทรกรเนี่ยเสียชีวิตก่อนที่เจ้าหน้าที่และกู้ภัยจะมาถึงด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอฮะอืม คนเห็นเหตุการณ์ก็เลยบอกว่า
คาดว่าเหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
นางพัทรกร กลับจากที่ทำงาน เอารถไปจอดในบ้าน
ใส่เกียร์ว่างไม่ได้ดึงเบรกมือ นางพัตรกรลงจากรถ
เพื่อจะไปปิดประตูหน้าบ้าน จะล็อกบ้านอยู่แล้ว
รถไหลลงมา นางพัฒนากรหันหลังปิดประตูบ้านอยู่นะคะ
ถูกรถชนเนี่ยล้มลงไปกลางถนนติดอยู่ใต้รถแล้วก็ขาไปติดอยู่ในล้อ
ทีนี้ค่ะพอไปตรวจสอบที่หน้าบ้านของนางพัทรกรมันเป็นเนินจริง
จริงเนินก็ไม่ได้สูงมากแต่ก็เป็นเนินแหละ
รถมันสามารถไหลได้อะค่ะ อืม
แล้วก็พากันเอาไฟฉายเอาอะไรมาส่องแล้วก็เห็น พี่เขาอยู่ตรงท้ายรถนะคะ
อยู่ตรงท้ายรถแล้วก็เราก็เรียกเรียกชื่อพี่เขาพี่ตุ๊กพี่ตุ๊ก
เขาก็ไม่ไม่ตอบไม่ตอบเราเราก็ไปหาไม้
น้องก็เลยไปเอาแสลงมางัดเพื่อจะช่วยชีวิตเขา
แต่ก็เรียกเขาตลอดแล้วเขาก็ไม่ตอบ ที่เห็นสภาพรถเป็นรถเกียร์เอ็น
แต่รถล็อกนะ เกียร์เอ็นแล้วทีนี้รถไหลเพราะว่า
ลักษณะเหมือนแบบเลิกงานมาจะเอารถเข้าเก็บเพราะกระจกรถนี้สองข้างพับแล้ว
จะเอารถเข้าเก็บแล้วทีนี้แกน่าจะมาปิดประตูแล้วรถ ไหล
เพราะบ้านแกเป็นเนิน เนินชันแล้วรถไหล มาชนตัวแก
ทีมข่าวก็โทรศัพท์ไปคุยกับลูกของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ให้ข้อมูลมาว่าก่อนหน้านี้แม่เป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลโนนสูง
ลาออกมามาเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชศรีมา
อยู่บ้านคนเดียวค่ะส่วนลูกก็เป็นเพศรัชกรที่กาญจนบุรี
ลูกก็ต้องรับศพคุณแม่นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
คือเราต้องทำให้ชินไปเลยนะครับจอดรถที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
คืออย่างผมเนี่ยเป็นชินโดยธรรมชาติเลย
เกียร์ว่างกับใส่เบรกมือด้วย ต้องใส่เบรกมือจริงจริง
ใส่สองอย่างโดยธรรมชาติไปเลยเนี่ยมันก็จะป้องกันปัญหานี้ได้ระดับหนึ่ง
ทำให้เราคุ้นชินเนาะ นะคะจะได้ไม่ลืม ใช่ครับ